คุณผู้ชมฮะที่ลบบุรีโอ้โหเจ้าของบ้านเดินทางมาที่บ้านนะฮะ
เพราะว่าไปทำงานที่อื่นมา๑เดือน

สิ่งที่เห็นในบ้านถูกโจรบรื้อทุกสิ่งเอาทุกอย่างไป
ตัดจนไม่เหลืออะไรเหลือแต่ซากฮะคุณผู้ชมไปดูเลยนะครับ
รื้อทุกห้องนะครับ รื้อทุกห้อง
โอ้โหคุณดูสิรื้อทุกสิ่งเอาทุกอย่างตัดไปจนไม่เหลือ
คือรถเนี่ยดูสิไปหมดเลยตรงคอนโซลเบาะเบอะอะไรไปหมด
แยกชิ้นส่วนออกหมดเลยนี่รถนะคุณ
ส่วนภายในห้องทุกห้องเนี่ยก็ของหายนะฮะ
ขนาดเสาเหล็กหน้าบ้านมันตัดเอาไปเลย

เจ้าของบ้านไม่อยู่แค่หนึ่งเดือนเท่านั้นเองนะครับ
นี่ฮะทั้งสภาพรถยนต์ผู้เสียหายนะฮะ
ผู้เสียหายก็คือคุณป้าสุดาพรเทพชาตรีอายุหกสิบเอ็ดปี
ป้าจอดไว้ในบ้านบ้านอยู่ที่ถนนผลโยธินหมู่แปด
ตำบลโคกสำโรงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลบบุรีนะครับ
รถเหลือเป็นซากคุณภายในบ้านถูกลื้อออกหมดเลย

ทีวีห้าสิบห้านิ้วสองเครื่องเอา

เครื่องออกกำลังกายเครื่องซักผ้ารถจักรยาน
สิ่งของเครื่องใช้ถูกลื้อถูกตัด
ขันน็อตกระจุยกระจายไปหมดเลยฮะ
กลายเป็นเหลือแต่กองขยะเต็มบ้านอย่างที่เห็นคุณผู้ชม
เดินมานอกรั้วรั้วถูกตัดคุณ
เสาเหล็กที่ไว้ค้ำหลังคาคุณเห็นไหม

คุณผู้ชมรั้วถูกตัดไปหมดเลย
ป้าสุดาพรเจ้าของบ้านอาชีพผู้รับเหมาก่อสร้างบอกว่า
คือไม่ได้อยู่บ้านไปรับเหมาก่อสร้างอยู่ที่ชนบุรีนานหนึ่งเดือนคุณ
เมื่อวานนี้เดินทางกลับมาเจอสภาพบ้าน
ช็อกครับกุญแจบ้านถูกตัดออก
ประตูรั้วบ้านเสาเหล็กหลังคาบ้านถูกโจร

แม่ไม่เหลือเสาให้ฉันเลยหลังคาจะพังอยู่แล้ว
คุณถ้าเกิดว่าบ้านนี้เป็นบ้านทรงไทยหรือบ้านน็อกดาวน์นี่ป่านนี้

โดนตัดน่ะเสาค้ำหลังคา เออเอาไปได้เอาไปทุกสิ่งนะฮะปก เนี่ยค่ะ

แต่กล้องวงจรปิดมีปัญหาในระยะหลังก็ดูไม่ได้
เพราะไฟมันดับและกล้องวงจรปิดอาจจะเสียฮะ

ได้แจ้งความไว้ที่สพโคกสำโรงวอน
ให้ตำรวจช่วยติดตามจับตัวโจรแสบที่ขโมยทรัพย์สินจนเกลี้ยง

เพื่อจะได้ทรัพย์สินกลับคืนมาบ้างคุณ

นี่ถ้าเกิดจับตัวมาได้นี่อยากจะผ่าหัวใจอยากจะแงะดูในสมอง

ดูสิเอาไปแบบนี้นะคะ